ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่พัทธลุงนะฮะนี่ก็โหดเหลือเกินนะ
เมื่อคืนนี้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถแล้วเขาหลงเข้าไปเพราะมันตีหนึ่งแล้ว

หลงเข้าไปในเขตไซส์งานก่อสร้าง

บอกมีคนงานอยู่สิบคนได้นั่งล้อมวงกินเหล้ากันอยู่
นี่คือคุณพี่เจ้าของร้านข้าวต้ม คือเขาก็ขับรถหนีมาเรื่อย ค่ะ
มาจอดแถวร้านข้าวต้ม พวกนี้ก็ตามมายิงต่อนี่โดนกระสุนลูกหลงเข้าไป
ดีเขาไม่ตายนะฮะ นี่ครับทุกผู้ชมครับนี่คือ นางมณีทองสมนะฮะ
นี่เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มนะฮะอยู่ที่ริมทางนะครับ
แถวจุดเกิดเหตุอยู่ริมถนนสายเอเชียที่ชุมชนบ้านโคกท้อนร่วมใจ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง ถูกกระสุนปืนเข้าไปกระสุนเก้ามม.
เข้าแขนขวาหนึ่งนัด นี่เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
นำตัวส่งโรงพยาบาล คือทางเจ้าของร้านข้าวต้มเนี่ย
คุณมณีเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้สักตีหนึ่งมีคนเนี่ยขับรถมาสองคัน
ยิงไปสามนัด ตัวเธอเนี่ยก็รีบวิ่งหนีเข้าร้าน
ตอนเขายิงกันนะแล้วก็ถูกยิงตอนที่กำลังจะปิดประตูร้าน
กระสุนเข้าแขนขวานี่โอ้โหนี่ฮะจะปิดประตูไม่ทันฮะโดนไปนัดหนึ่งนะครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
นี่แล้วมีปืนตกอยู่ที่ร้านกระบอกหนึ่งตรงนี้นะฮะในร้านข้าวต้มนะครับ
มีกระสุนขนาดเก้ามมอยู่หัวหนึ่งมีปืนเก้ามมอยู่หนึ่งกระบอก
มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอยู่หนึ่งนัดไปตกอยู่ใต้โต๊ะในร้านข้าวต้มนั่นแหละ
แต่พอไปสอบถามไม่มีใครบอกว่าเป็นเป็นปืนของใคร
แต่เจ้าของร้านเนี่ยโดนปืนเก้ามมนะโดนกระสุนเก้ามมนี่นะฮะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับคือถ้าห่างออกไปอีกสักสองร้อยเมตรเนี่ย
จะเป็นจุดก่อสร้างใต้สะพานยกระดับพัทธลุงนะฮะ ห่างไปสองร้อยเมตรจากร้านข้าวต้มนะครับ
มีโต๊ะที่มีร่องรอยการตั้งวงดื่มเหล้า ต้องมีคนสักโอ้โหไม่ต่ำกว่าสิบคนอะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีปลอกกระสุนนะฮะ และปลอกกระสุนเนี่ยเมื่อกี้ร้านของพี่มณีเนี่ย
มีอยู่ปลอกนึงใช่ไหมกระสุนเข้าแขนขวาเจ้าของร้าน
แต่ตรงนี้เนี่ยสามสิบกว่าปลอก นี่พี่เขาอะไรกันเนี่ย สงครามเหรอ โอ้โหพี่อุ๋ย
โอ้โห นี่เป็นไซส์งานก่อสร้างนะฮะใต้ทางยกระดับพัทลุง
เขาทำอะไรกันนะตรงนั้นน่ะสามสิบกว่าฟอง คนงานเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่
คนขับรถหลงเข้ามายิงไล่ยิงใส่เลยนี่ฮะเขาหนีไปถึงร้านข้าวต้มไปยิงต่อ
ที่ขับไปจอดที่ร้านข้าวต้มแล้วก็ถูกไล่ยิงนี่ฮะนี่พิพัฒน์นี่บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ผมก็นั่งอยู่ที่ร้านข้าวต้มตรงนี้นี่แหละอยู่กับเพื่อนสี่คน
แล้วช่วงกำลังลุกออกจากร้านเพื่อแยกย้ายกันกลับเนี่ยตัวของพิพัฒน์บอกว่าผมจะขับรถไปหาแฟน
แฟนอยู่ที่ตัวเมืองพัทธลุงพอผมขับไปถึงแถวทางเข้าตัวเมืองพัทธลุง
เป็นช่วงสี่แยกเอเชียก็เป็นช่วงใต้สะพานยกระดับพัทธลุงนั่นแหละ
ตรงนั้นอาจจะมีการก่อสร้างอยู่ ผมก็ขับรถมุ่งตรงไปที่ทางใต้สะพาน
เพื่อจะขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองโดยไม่รู้ว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยมันปิดอยู่
เพราะกำลังก่อสร้างสะพานยกระดับอยู่ คือพอขับเข้ามาแล้วเนี่ย
ก็เห็นว่ามีผู้ชายประมาณสักสิบกว่าคนกำลังตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่
เจ็บ ผมขับรถกลับไปแล้วผมขับรถกลับไปแล้วก็ผมจะไปหา
ก็ให้ นายพิพัฒน์มาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เจอในร้านข้าวต้มเนี่ยของเขาเอง
เขาพกเอาไว้ป้องกันตัวนะฮะ

แล้วก็เอาออกมาตอนถูกไล่ยิง
แต่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน

ก็คือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายนะฮะ

กระสุนที่เข้าคุณพี่มณีเจ้าของร้านข้าวต้มก็เก้ามม แต่เดี๋ยวต้องไปดูของคนร้ายด้วย เพราะกลุ่มคนร้ายเองก็ไม่รู้ว่าใช้ปืนแบบไหนอะไรยังไงกระสุนแบบไหนนะครับจากการสอบสวนเนี่ยพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะ อืม

จุดแรกก็คือจุดที่เป็นใต้สะพานยกระดับพัทธลุงที่ก่อสร้างที่มีไซส์งานก่อสร้างเนี่ยที่เขาตั้งวงกินเหล้ากัน
จุดที่สองคือหน้าร้านข้าวต้ม ที่เขาหนีมาจอดรถตรงนั้น
แล้วก็จุดที่สามก็คือเลยร้านข้าวต้มไปหน่อยหนึ่งนะ
ก่อนที่จะหนีกันไปเนี่ยยังยิงปืนขึ้นฟ้าอีกนะ ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหลายนัด
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
จุดที่ตั้งวงเล่าเนี่ยไปตรวจสอบวันนี้ยึดจักรยานยนต์ได้คันหนึ่ง
ยึดรถกระบะได้อีกคันนึง นี่ตรงนี้ มามืดๆไม่รู้ว่าเขาปิดทางอยู่
เจอกำลัง ตั้งวงเล่าอยู่ไล่ยิงเลยนี่กระบะคันนี้ยึดมาได้นะฮะ
จักรยานยนต์เมื่อสักครู่ด้วย เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่า
กลุ่มผู้ชายที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่เมื่อคืนนี้เนี่ย
อาจจะเกิดความหวาดระแวงอะไรบางอย่าง
แล้วพอมีคนขับรถหลงเข้ามาเนี่ยก็เลยชักปืนยิงขู่
ก่อนจะไล่ตามไปยิงซ้ำจนถึงร้านข้าวต้ม
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะฮะนี่ฮะนี่เป็นร้านซักรีดนะ ไม่ใช่ร้านข้าวต้ม
แต่เสียงเนี่ยชัด อยู่ใกล้ร้านข้าวต้มที่เกิดเหตุ
มีเสียงปืนดังขึ้นสองช่วงช่วงแรกเนี่ยหนึ่งนาฬิกาสิบสองนาทียี่สิบเก้าวินาที
นี่ถึงหนึ่งนาฬิกาสิบสามนาทียี่สิบแปดวินาที นี่คนในร้านก็ตกใจแล้ว ค่ะ
ช่วงที่สองนี่เป็นช่วงหนึ่งนาฬิกาสิบสี่นาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
ถึงหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีเจ็ดวินาที
คือตอนที่เกิดเสียงปืนในช่วงชุดที่สองเนี่ย
เขามาซักรีดอันนี้เขาหมอบเลยนะฮะ
เนี่ยหมอบไปแล้วอะ ค่ะ หมอบเลยฮะ โอ้โห นี่อุตส่าห์ออกมาซักผ้านี่ฮะ ตีหนึ่งกว่า
เสียงปืนชัดเลย เอาลองฟังอีกสักทีหนึ่ง
โอ้โห รอบแรกอาจจะคิดว่าใครมาจุดประทัด รอบสองนี่ไม่ใช่แล้วหมอบดีกว่า อืม ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะวันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยไปดูจุดที่เขาก่อสร้างกันก่อนนี่ฮะ
ตรงนี้นะฮะเป็นสะพานยกระดับพัทธลุงนะฮะถนนสายเอเชียตรงนี้นะครับ
คือเป็นจุดที่ปิดถนนด้านล่างเนี่ยเขาก่อสร้างกันอยู่
ได้คุยกับคนงานก่อสร้างกับหัวหน้าสายงานก่อสร้างตรงนี้นะครับ
บอกว่าช่วงนี้กำลังมีการเร่งรัดงานก่อสร้างต้องระดมคนมาทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน
หัวหน้าคนงานนะฮะชื่อเจนะครับบอกว่าวันนี้ตำรวจเชิญคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ย
สอบปากคำแล้วสองคน ซึ่งตัวเขาก็ไปถามแล้วนะ
ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงกันทำให้รู้ว่าเมื่อคืนนี้
มีรถมาลงเหล็กเส้นจำนวนมากเหล็กเส้นเนี่ยมูลค่าสามแสนกว่าบาท
เลยต้องจัดคนงานเนี่ยมาเฝ้าของ แล้วเมื่อคืนนี้สักประมาณตีหนึ่ง
คู่กรณีเนี่ยคุณวิพัฒน์เนี่ยเขาขับรถเข้ามาซึ่งมันเป็นทางย้อนสอน
แล้วมีป้ายเขียนเอาไว้ว่าห้ามเข้า พอมาถึงมันก็ไปต่อไม่ได้
เพราะยังไงมันก็เป็นทางปิด แล้วคู่กรณีเนี่ยน่าจะเมา
คงจะไม่พอใจอะไรหรือเปล่าที่มาถึงแล้วไปต่อไม่ได้
ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัดนี่หัวหน้าคนงานเขาเขาบอกกับเราว่าอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าคุณพิพัฒน์เนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัด
ทางกลุ่มคนงานก่อสร้างตอนนั้นก็เลยต้องเนี่ยฮะ
ยิงตอบโต้อะไรแล้วก็ไล่ตามไปยิงกัน
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เหตุการณ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ สอบถามคนที่เขาอยู่
ด้านด้าน ด้าน
ใช่ครับเพราะว่าทางนี้ผมปิดเป็นทางก่อสร้างเขตก่อสร้าง
ไม่สามารถที่จะเข้าได้มีแต่คนที่มักง่ายแล้วนะครับ
ที่จะเข้าขึ้นตรงนี้แล้วจะไปลงตรงนู้น
แล้วก็จะคือหาทางลัดล้อไปทั่วครับ

ไซต์งานต้องมีการพกปืนด้วยเหรอพี่ อืม
เป้าของอะพี่ นึกออกปะ
เป้าของมูลค่ามันสูงมูลค่าเป็นล้านนะครับของ
เหล็กผมลงมาทิ้งเจ็ดแปดแสนอย่างนี้
ถ้าเกิดหายไปหน้างานต้องรับผิดชอบ
สองงานผมเดินผมเดินไปช้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ครับ
ก็เข้าใจแหละว่ามูลค่าของมันเยอะแหละนะ

ไปยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนด้วยนะ เดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อนะครับ ค่ะ
ส่วนจุดร้านข้าวต้มคุณวิมลวันก็ไปดูนะฮะ
วันนี้พี่มณีบอกขอปิดก่อนก็แล้วกัน
ยังขวัญหนีดีฟอร์อยู่เลยโอ้โหโดนกระสุนลูกหลงเข้าไป
บาดเจ็บที่แขนขวาด้วย นี่ฮะปิดก่อนวันนี้ญาติญาติเนี่ยบอกว่าอย่างญาติคนหนึ่ง
เมื่อคืนเนี่ยตอนเกิดเหตุ กำลังเข้าห้องน้ำอยู่เสียงปืนดังขึ้นแบบโอ้โหหลายนัดมากไม่กล้าออกมาดู จนเสียงปืนเงียบลงเนี่ยถึงออกมาดู
ก็เห็นว่านางมณีเขาถูกยิงเข้าแขนขวา
มีลูกกระสุนเนี่ยทะลุเข้ามาถึงในบ้านด้วยนะ
ถูกจักรยานยนต์เสียหายด้วย
ไม่กล้าออกมาตกลุกตรง ตรงลงโอ้นานนะอันศพก่อนเขาออก นานนานไหมกว่าเราจะออกมาดูเหตุการณ์ได้
พอเริ่มต้นความปลอดภัยเราด้วยนะถูกลุกหลงได้ อาการมันมั่วอยู่จนมัน แล้วก็
อันนั้นคือเราก็ออกมาดูอนุญาตด้วย
บาดเจ็บ ถูกหลงแต่ไม่เกี่ยวกัน ก่อเหตุทะเลาะวิวาทก็ข้างนอกไป ไม่เกี่ยวเลยที่นี่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ใช่เกิดเหตุ ส่วนความ
คืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับวันนี้นะฮะนี่ครับคุณวิมลวันก็ไปดูความคืบหน้าด้วย
นี่ไปดูทั้งที่ไซส์งานก่อสร้างแล้วก็ร้านข้าวต้มนะครับ
คือที่ร้านเนี่ยร้านข้าวต้มนี่กระสุนนี่โอ้โหถูกยิงเข้ามาในร้านนะ
จักรยานยนต์ก็เสียหายนี่กระจกอะไรพวกนี้นะฮะ
นี่ถ้ามีลูกค้าเยอะทำยังไงเนี่ยนะ
ก็ได้เชิญคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำอยู่สี่ห้าคนนะครับ
ปลอกกระสุนปืนเนี่ยเก็บได้ทั้งหมดทั้งจุดที่เป็นไซส์งานก่อสร้างกับร้านข้าวต้ม
รวมแล้วก็ สามสิบสี่สิบ ปลอกนะฮะ
ส่วนทางคุณมณีเจ้าของร้านข้าวต้มที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้ปากคำพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวก็คือวันนี้ไปไม่ได้

นะนี่ไปกินข้าวต้มนี่ก็พกปืน โอ้ตายแล้วโอ้ นั่นน่ะสิทำไมอะ